ยังไม่ได้คบกันคือก็ต้องแต่ว่ายอมรับว่าเรารู้จักกัน
ก็คุยในฐานะศึกษากันอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ

ค่ะ ก็ก็ นานหรือยังคะ สถานะตอนนี้เป็นยังไงคะออม
เราก็กำลังศึกษากันอยู่

เพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้จักกันมาประมาณ
แค่สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเจออะไรกันได้ยังไงคะ หรืออะไรไงไหม อะอะไร
เจอกันได้ยังไงคะรู้จักกันได้ไง ก็คือมีโอกาสบังเอิญได้เจอกันในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็พอมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็รู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนเขา

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับพี่แอม ก็
เขาเข้าหาเราเป็นยังไงอะคะออมจ๋า ขอไล น์ปิ๊งปังก่อนหรือให้มีแบบมีพ่อสื่อแม่สื่อเข้ามาหาก่อนไหมยังไง เอ่ อ โอ้ด
ก็เลย มันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่ ที่เราก็ยังเหมือนยังบอกออมก็ยังบอกไม่ค่อยได้ว่ามันมันอยู่ในสถานะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้ก็ก็รู้สึกดี ทุกวันคือทุกวันนี้ก็ยังคุยอะไรกัน เหมือนเดิมเลย ค่ะ ก็ อย่างกับ ข่าวที่ออกมาเรา ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบให้มันยังไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเผยตอนนี้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ได้ คุยกับพี่แอ มบ้างไหม คือออม ออมก็ไม่ได้

เราโอเคหรือเราสบายใจที่จะคุยกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ
ออมคะอย่างพอเป็นข่าวแล้วได้คุยกับพี่แอมมีการตกลงกันไหมคะ
ว่าเราควรจะเปิดหรือเราควรจะตอบอะไรยังไงประมาณไหน

แต่ว่าคุยกันเฉยว่าเราพูดความจริง ที่มันเกิดขึ้น
แสดงว่าแนวโน้มที่จะโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีลุ้นใช่ไหมคะ อืม

มีกังวลบ้างไหมคะเพราะว่าพี่แอมเขาก็มีข่าวคนในวงการบันเทิงมาก่อนอะไรเงี้ยลูก เอ่อ
ก็ คือถามว่ากังวลไหมคือออมพยายามแบบ อยู่กับปัจจุบันมากกว่าพยายาม
คิดถึงความสัมพันธ์ของเรามากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเราสองคนจะโอเคกันไหมหรือว่าสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันไหม
อันนี้ออมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า
เรากังวลเรื่องดราม่าของแฟนๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ แฟนๆเราใช่ไหม

แต่ละคน อ๋อ ก็
จริงออมก็อยู่วงการมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
เหมือนจะไม่นาน แต่ว่าก็ก็นานแล้วเหมือนกันคือ
พอเราอยู่ตรงนี้มาเราก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือการที่เราคิดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขึ้น
แล้วก็คิดว่าตอนนี้ออมพยายามคิดทุกอย่างให้น้อยที่สุด
แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ

แต่ว่าแน่นอนมันต้องมีคนเปรียบเทียบกับพี่อ้ำเนาะแบบอะไรอย่างนี้

คือจริงออมแบบไม่อยากให้เกิดเรื่องหรืออะไรเกิด topic อะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่เราเคารพแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ คือเราชื่นชมเขาอะ
อมรู้สึกว่า รบกวนที่เขา
อย่างเงี้ยค่ะ อย่างในพื้นที่ส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยค่ะออมมันมีแบบคนเข้ามาพูดถึงหรือมาแบบมา คอมเมนต์อะไรเราบ้าง ไหมพอมันมีข่าวออกมามีคอมเมนต์ แรงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงออมเป็นคนที่ไม่อ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมาสักพักแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาออมก็ไม่รู้เป็นไรนะออมเป็นคนที่โดนด่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตัดปัญหาด้วยการที่เราไม่อยากจะเห็นหรือว่าไม่อยากจะเสพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็

เรากลัวเราจิตตกหรือว่าอะไรยังไงคะเลยแบบ
คือตอนที่เราภูมิต้านทานยังไม่ค่อยดีอะค่ะ
เราอ่านก็ต้องยอมรับว่าเราเราจิตตกนะเรานอยแบบเออเราทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาของออมนะออมไม่รู้ว่าแบบว่าเพื่อนๆคนอื่นเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย

ออแบบไม่อ่านดีกว่า ออมเตรียมใจไว้ยังคะหลังจากนี้เราอาจจะถูกจับตามองเรื่องความรักเป็นพิเศษแน่ๆ จ
จริงก็เตรียมใจมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะเพราะว่าออมออมเข้าใจว่าคือการที่เราอยู่ในวงการนะคะคือมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเรื่องของเรามันอาจจะทุกคนอาจจะต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็

แล้วแฟนคลับออมเองล่ะคะ เป็นยังไงบ้างเออ แฟนคลับเหรอคะ เขาก็น่ารักนะคะ
เขาก็เขาก็ support เราแบบ คือเขาก็พอเห็นข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งข้อความมาเอ้ย อยากให้ออม happy นะ อะไรที่ออม happy เขาก็จะ happy
จริงๆมันมีผลกับคู่กระแสคู่จิ้นของเราไหมคะกับไม้อะไรอย่างเงี้ย
กับไมค์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
คือคือไม่รู้ว่าดับหรือไม่ดับแต่ว่าออมว่าคือออมกับไมค์ก็อยู่ในวงการมานานแต่ว่าแล้วช่วงหลังๆเราก็ไม่ได้มีผลงานคู่กันเยอะแต่วันหนึ่งที่สมมติเรากลับมาทำงานด้วยกันออมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
อย่าอย่าเรียกว่าดับเลยค่ะ คือเราก็เป็นคนในวงการด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็แวะเวียนมาเจอกันได้ตลอด
อย่างไมค์เองเขารู้เรื่องความสัมพันธ์เรากับพี่แอมไหมคะ ได้ปรึกษาได้คุยอะไรอย่างงี้ปรับทุกข์อะไรคุยกันบ้างระบายกัน ไม่ได้คุยกับไมค์เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าคือไม้งานยุ่งมากอยู่ที่จีนแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ไลน์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ปรึกษาเรื่อง
ค่ะ ข่าวที่มันเข้ามาหรือคอมเมนต์ที่มันเข้ามามันบั่นทอนความสัมพันธ์ของเราไหมอะ จ

เลย ค่ะ ก็คือ ไม่ได้อ่านเนาะ
ใช่ คือมันเป็นเป็นเป็นการแก้ปัญหาของออมเอง เพราะว่าออมไม่อยากให้ปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆ คือมาเป็นตัวแปรในการที่เราจะรู้สึกอะไรหรือว่าคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันเป็นเหตุผลที่ออมยังไม่กล้าที่จะแบบใช้คำเออใช้คำว่าเปิดตัวหรือแบบชี้ชัดในความสัมพันธ์หรือเปล่า จริง ๆ มันมันไม่ใช่ละค่ะ
มันมันคือการจะคบกันไม่คบกันเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของคนสองคนเลยต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาว่า เราเข้ากันได้ระดับไหนด้วยนะมันมันมีหลายหลายหลายแบบแล้วก็ คือคนแต่ละคนก็จะมีองค์ประกอบทางด้านชีวิตแบบว่าหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูไปอีกสักพักหนึ่ง
แต่ณเวลาสามเดือนที่ผ่านมาเราโอเคกับพี่เขาใช่ไหมอะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข
เขาน่ารักตรงไหนอะ ประทับใจเขาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อะไรนะ
น่ารัก take care ออมยังไงบ้างเลย
จริง คือคือออมว่าผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่แต่สำหรับออมเนี่ยออมไม่ได้ไม่ค่อยต้องการการ take care หรืออะไรแต่
อมต้องการการคุยแล้วแลกเปลี่ยนมุมมองหรือว่า ทัศนคติอะไรที่ที่ตรงกับเรา
แล้วเราสามารถที่จะไกด์เราหรือนำพาเราไปแบบในสิ่งที่ดีขึ้นได้อะไรแบบนี้

เหมือนพี่เขาก็โตกับกับออมค่อนข้างเย
อมก็ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะคะใช่ แต่เราก็คุยกับคนที่อายุมากกว่าชอบชอบคุยกับคนที่อายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะ สืบย้อนกลับเหรอหรืออะไร อ๋อ ไม่
ไม่คือ อ้อมว่าเรื่องแบบนี้
อย่างที่ออมเคยบอกว่าออมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยมีสเปคตายตัว
คือเราก็ดูว่า ใครที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่า
เราคุยแล้วโอเคมันเป็นเรื่องของความรู้สึกจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีใหม่ก็มี plan ค่ะไปเที่ยวเหมือนกันต่างประเทศ

ไปกับเพื่อนมันเป็น plan ที่ plan มาตั้งนานแล้วค่ะ

คือจริงเหมือนว่าเขาจะไปยุโรปอยู่แล้ว

ก็เขาไปทำงานค่ะว่า
ไม่รู้ว่าถ้าเกิด ทำงานเสร็จ

แสดงว่าประเทศแถบๆเดียวกันใช่ไหมหมายถึงว่าเดียวกันเลยเขา

จะมีทริปร่วมกันบ้างไหมคะออมคะ

คือช่วงนี้ออมถ่ายละครด้วยแหละค่ะคือ
ช่วงที่จะหยุดได้ก็จะเป็นแค่ช่วงปีใหม่

โอเคเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ไม่
กิ๊กอะ เอาเหรอ อะ เอา อะอะ ต่ออีกนิดนึง ไม่
ก็คือคือด้วยมาจากงานล่ะค่ะ คือเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราก็มีงานต่างประเทศติดต่อเข้ามาเยอะ จริง ๆ ไม่ใช่แค่จีนก็จะมีประเทศอื่น ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ให้พี่ปิ๊กช่วยมา support ตรงนี้ เพราะเราก็จริง ๆ คุยงานไม่ค่อยรู้เรื่องไงเราก็ให้ให้พี่เขามาช่วยน่าจะดีที่สุด
ก่อนหน้านี้ออมก็มีงานต่างประเทศอยู่แล้ว

ใช่ค่ะ ก็มีค่ะ แล้วก็
เราเราก็เลยมองเห็นว่าตลาดประเทศอื่นๆมันก็สำคัญเหมือนกัน
สนิทกันเนี่ยมามาช่วยเป็นผู้จัดการ คืออยากแบบตลาดเอเชียยังยังไงคะออม เออออมก็มองว่ามัน
สามารถ มีทีม

อะไรอย่างเงี้ยออมว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี กับคนดูแล
เก่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม ไม่ได้มีปัญหาแน่นอนค่ะแล้ว